รถแซงรถคันข้างหน้านั้นเก้าครับ

ไปใส่มาหันมามองแล้วหันมากลับไป
อีกทีเขาล้มเขาล้มผมก็เลยชะลอ
รอดูตรงที่เขาล้มครับ

ล้มครับแต่ยังไม่ทันได้ช่วยเลยครับ

ครับยิงไส้ผมน้องผมตกกระใจครับ
คนที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยครับตกใจ

เลยตัดสินใจบิดรถหนีออกจาก

ครับ แล้วก็ไปแจ้งความ
ที่สพเมืองกาลนะครับ แล้วก็ให้
ปากคำกับร้อยเวรครับแล้วจังหวะ
ที่ผมให้ปากคำกับร้อยเวรที่โรงพักนั้นนะครับ
มีชายสามคนนะครับ

ครับมาที่ห้องสืบแล้วเขาก็
ผู้แสดงตนว่าเขาเป็นคนยิงใน

ผมโดนเก้าห้าครับ ร่วมกันจะพยายาม

ปฏิบัติหน้าที่ครับ ผมไม่

ครับแล้วที่ผมเล่าครับคือเขา

ผมขี่มาพอดี เจตนาผมตอนนั้นนะอยากจะช่วยคนที่รถล้มด้วยครับเพราะผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่ผมเห็นรถแล้วล้มอยู่ผมอยากจะถาม
เขาตั้งข้อหาผมว่าร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่คณะปฏิบัติ
หน้าที่มีอาวุธปืนพกไปในที่สาธารณะ ครับ

ได้แจ้งความที่โรงพักเมืองกาลแล้ว

แต่ตำรวจคนนั้นยังทำงานปกติอยู่เลยครับทั้งที่เขาเป็นคนยิงผม
ผมก็เลย กลัวเรื่องอิทธิพลทางเข้าครับก็เลยจึงขึ้นมาร้องที่กองป้าบเพราะที่บ้านเขา
คมคู่กับที่บ้านผมมาเยอะครับว่าจะวิสามันผมอะครับ แม่ผมก็ยกมือไหว้ถามว่าจะวิสามันลูกชายเรื่องอะไรอะครับ เขาก็ไม่บอก
คุณผู้ชมคะคดีนี้เป็นคดีที่เพิ่งจะมีความคืบหน้าในช่วงช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ
คือถ้าคุณผู้ชมดูจากภาพเนี่ยคือการมาร้องที่ส่วนกลางจากครอบครัวของคุณจักริดนะคะ
คุณจักริด เล่าเรื่อง แบบหนึ่งเลยค่ะในขณะที่ข้อมูลเพิ่งออกมาในช่วง
สองชั่วโมงที่ผ่านมานี้จากพื้นที่จากฝั่งของตำรวจซึ่งปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ก็เป็นอีกภาพหนึ่งเลยอธิบายคนละมุมกันเลยค่ะ
แต่บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าระหว่างรายการเราจะพยายามติดต่อทางตำรวจที่พื้นที่อีกครั้งนะคะ
ก่อนหน้านี้เราได้ขอสัมภาษณ์เอาไว้แล้วแต่ว่าตำรวจก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ในรายละเอียดนะคะ
แต่ก็ให้ข้อมูลมาบางส่วนแต่นอกเหนือจากนั้นในช่วง สองสาม ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เนี่ยนะคะ
มีการไปลงพื้นที่สื่อไปลงกันเยอะนะคะ
แล้วก็มีการไปลงพื้นที่โดยชุดตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์เดียวกันกับที่เรากำลังพูดถึงนะคะ

คือถ้าถามคุณจักริตที่ไปร้องส่วนกลางเนี่ยนะคะ
ก็จะบอกว่าเขาโดนตำรวจยิงแล้วก็ยัดข้อหา
แต่ถ้าดูจากเอกสารที่เป็นข่าวออกมาจากทางฝั่งของตำรวจซึ่งเป็นชุดปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่
ก็บอกว่าคุณจักริดและเพื่อนต่างหากที่อยู่ในพื้นที่แล้วพยายามทำร้ายเจ้าหน้าที่

วันนี้เราคุยกับทางคุณจักริตแล้วก็ครอบครัว
แล้วก็หนึ่งท่านจะเป็นพยานนะคะ
ว่าอยู่ในเหตุการณ์เห็นเหตุการณ์ค่อนข้างละเอียดพอสมควร
แต่ว่าระหว่างรายการย้ำอีกทีจะพยายามติดต่อตำรวจของจังหวัดแล้วก็ของพื้นที่เพื่อขอสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าข้อมูลสองชุดเนี่ยไม่เหมือนกันเลยกับเหตุการณ์เดียวกันนะคะ
วันนี้ท่านแรกค่ะคุณแม่คือคุณรัชใจเหลืองทองแล้วก็คุณจักริดเสงจีน
ในขณะที่เราขอใช้ชื่อสมมุตินะคะคุณบอลว่าเป็นพยานที่อยู่เหตุการณ์ อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่เกิดเหตุพอดีนะคะ
สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
ก็อย่างที่เราฟังไปต้นรายการคือทางฝั่งคุณแม่และลูกชายพูดถึงสองท่านก่อนนะคะ
คุณแม่และลูกชายเนี่ยมาร้องส่วนกลางค่ะเพราะมองว่า

ก็เป็นคนละเรื่องเลยคนละภาพเลยทางฝั่งนี้บอกว่าตำรวจยิง
จะยิงตำรวจนะให้ทางนี้เล่าก่อนให้ทางนี้เล่าก่อนนะคะวันที่เกิดเหตุคือวันที่สิบห้ามกราคม

ผมนั่งกินข้าวกับในเต้ยอยู่ที่ครัวที่บ้านนะครับ
แล้วกินข้าวเสร็จผมก็ขับรถเตรียมที่ไปส่งในเต้ย
ถนนหลวงดินช้างข้าวปูนะครับ
เป็นทางเดียวกับที่เขาขับอยู่อะครับ ค่ะ
แล้ววันนั้นมีฝนตกพำครับทำให้ถนนเปียก
ผมก็ได้ขับรถขึ้นไปจากบ้านของผมอะครับ
จนเลยหน้าโรงเรียนข้าวปูนไปแล้วเห็นรถบิ๊กไบค์คันนี้ครับ
ขับซ้ายไปซ้ายมาอยู่ตรงถนนนะครับ

คือผมก็ขับไปส่งน้องเขาเขาขับไปก้อนนาน

จุดเกิดเหตุห่างจากบ้านเรากี่กิโลคะ
ประมาณเกือบโลอะครับ

ผมมาขับไปเห็นไฟท้ายคันหน้าขับซ้ายไปซ้ายมา
ผมก็เตรียมที่จะขึ้นแซงทางช่องทางด้านขวาครับ

รถบิ๊กไบท์คันนี้เขาหันมามองรถผมอะครับ

เขาตกใจครับแล้วหันไปอีกทีข้างหน้ามันเป็นโค้งอะครับ

ผมก็ชะลอชะลอดูจะถามเขาว่าเป็นไรไหมครับ

แต่ยังไม่ทันได้จอดนะครับแค่ชะลอ
เขาทับรถทับเขาครึ่งตัวเขาหยิบปืนที่เอวครับ
จับสองมือแล้วก็ยิงไส้มาที่ผมครับ

ผมก็เลยตัดสินใจบิดรถออกจากที่เกิดเหตุนะครับ ที่จุด
เกิดเหตุเนี่ยนะคะที่รถที่รถคันนั้นล้มอะ
รถตำรวจล้มเนี่ยเพราะอะไรคะ
เป็นโค้งแล้วก็บวกกับถนนลื่นนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้มองทางข้างหน้าเขาหันมามองรถที่มาข้างหลังนะครับ มาเร็วเหรอคะ
รถตำรวจแล้วล่ะครับ ทั้งสองคันอะเพราะว่ามันใกล้เคียงกันเนี่ยใช่ไหมคะ รถม รถตำ
รถตำรวจขี่ไม่เร็วครับแต่รถผมมาไปเร็วครับ
พอผมเห็นไฟท้ายมันซ่ายไปไง
ผมก็เลยลดความเร็วลงนะครับเพราะกลัวจะไปเกี่ยวกับเขา
แล้วที่คิดว่าที่เขาคันหน้าหันมามองเราเพราะอะไรคะ

เขาสงสัยว่าเห็นไฟรถตามตูดมาหรือไงไม่รู้อะครับ อ่า

หันเอียงคอมามองอย่างนี้ครับ

ก็แป๊บนึงอะครับหันมาอย่างนี้
แล้วก็หันกลับไปอีกทีแล้วมันเป็นทางรุดโค้งนะครับ
ลักษณะการหันเหมือนหันเพื่อดูแล้วเหมือนเวลารถเปลี่ยนเลนอะนะ
หันดูเอ๊ะมีรถตามมาหรือเปล่าหรือหันเพื่อดูว่าคือใคร
ผมสังเกตตอนที่เขามองมาเขามองมาดูเพื่อเป็นใครอย่างนี้มากกว่าครับ

หันมานานจนไม่ได้มองทางข้างหน้าแล้วเขาก็ล้มลงครับ

หมวกกันน็อกเต็มใบครับเป็นกระจกใส สีขาว

ไม่เปรี้ยวครับมีโรงเรียนหมู่บ้านครับ
แล้วก็มีบ้านคนตลอดสองฝั่งข้างทางครับ

มีไฟงานศพกล้องวงจรปิดมีตรงก้อนเกิดเหตุครับ

ทีนี้พอพอล้มลงไปแล้วเนี่ยนะคะ
ถลายไปกันไปไกลไหมคะรถของตำรวจคันที่ล้ม

แล้วก็รถที่ตำรวจขี่ก็ทับตัวอยู่
ใช่ทับประมาณช่วงท่อนขาครับ

แล้วจังหวะควักปืนเราเห็นตั้งแต่แรกเลยไหมคะ

ก็เขาหยิบรถทับเข้าครึ่งตัวเขาก็นอนหยิบ
แล้วเขาก็ยิงนอนยิงมาเลยครับ
ล้มปุ๊บ ครับ หยิบปืน
ล้มปุ๊บเห็นรถผมชะลอปุ๊บเขายิบปืนเลย
เขาไม่รู้ว่าผมจะคิดจะไปช่วยเขา
หรือเขาคิดว่าผมจะไปทำร้ายเขา

จำจังหวะได้ไหมคะคือพอชักปืนเสร็จ
ใช้สองมือจับใช่ไหม แล้วปั้งเลย ครับ
หรือใช้ใช้สองมือจับอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็ยิง
หยิบขึ้นมาก็ยิงเลยครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากครับ

มือพี่ด้านนี้นะคือรถของตำรวจที่ล้มนะครับ
แล้วรถคุณอยู่ตำแหน่งไหน
พอผมเห็นรถเขาล้มผมก็ชะลอดู
กระบอกปืนเล็งตรงไหนคะเราเห็นไหม
เล็งมาที่ผมเลยครับแต่ว่าเข้าเฟรมรถ
แล้วก็โดนโครงรถจนแตกเข้าขาผมอะครับ
ปากกระบอกปืนเล็งที่ตัวคนหรือเล็งที่รถคะ
เล็งที่ตัวผมครับแต่ในระดับที่เขายิงก็คือนอนยิง
เหมือนเขานอนยิงแล้วเขานอนไม่ถนัดนะครับ
มันก็เลยโดนเข้าโครงรถเฉียวขาผมไปครับ
จนสะเก็ดลูกปืนฝังอยู่ที่ขาผม

แต่หลังจากนั้นที่ได้ยินสองนัดผมก็บิดออกแล้วครับ

ค่ะสองนัดนี่คือปั้ง ปั้ง หรือปั้งปั้ง

ที่อะครับไม่ได้ทิ้งช่วงนานเท่าไหร่

กระโดดลงตั้งแต่ได้ยินเสียงปืนนัดแรกแล้วครับ

วิ่งเข้าบ้านคนไปอีกเลนหนึ่ง

อ้อมไปแล้วแม่ผมก็โทรมาครับ

แล้วตำรวจชุดนี้ไปเรียกที่บ้าน

เราเห็นว่ารถพวกนี้ออกมาจากร้านเหล้า

คงจะโทรเรียกตำรวจชุดนี้ออกมา
จากที่ร้านเหล้าที่เขาไปนั่งกินอาหารกัน
เขาออกกันมาเป็นพวนต้องผ่านหน้าบ้านเราไง
แล้วสักพักหนึ่งตำรวจชุดนี้กลับมาที่บ้านมาบอก

เนี่ยผมเจอผมวิสามันและชาคิดนะกระโดดลงมาตรงตรงหน้าบ้านเลย
บอกว่าต้องยิงทิ้งหนูก็ยกมือไหว้ทุกคนเลยนะ
บอกว่านี่ก็ลูกตำรวจบอกขอร้องว่าอย่าทำอะไรมันนะ
เดี๋ยวถ้ามันมาจะพาไปแจ้งความแล้วคนเป็นแม่เราก็ไม่ค่อยดี
เราก็สั้นหมดเลย แล้วเราก็หันไปเห็นตำรวจน่ะ
อยู่บนฟอร์จูเนอร์ตบไอ้เต้ยคือเอาไอ้เต้ยขึ้นรถมาด้วย
กว่า สี่ทุ่มกว่าๆนี่แหละ
เราก็ตกใจอยู่พักก็เรียกผู้พันอะ
มาที่บ้านเยอะแยะเลยเนี่ยก็หาไว้เออจะไปจี้บิ๊กไบค์
เว้ยไอ้ต่อมก็บอกบ้าแล้วมั้งก็เลยขี่รถมาที่บ้าน
ก็กำลังยืนคุยกับผู้พันอยู่บอกต่อมดูที่เขาหาว่า
แต่ก็เดี๋ยวนี้ขี่รถมาบอกแม่หนูถูกยิง
เราก็เลยนึกขึ้นได้คงจะตำรวจคนนี้ยิง
เพราะเขาบอกว่าคือไม่รู้ว่ามันมีเรื่องกับใครอะไรอย่างนี้

ลูกชายได้ไปทำแบบนี้แบบนี้ว่าจะไปจี้หัวเขาเอารถบิ๊กไบท์
คุณแม่จำไม่ได้ว่ามากันทั้งหมดกี่นายโอ้โหเยอะมาก
นอกเครื่องแบบทั้งหมดเหรอคะใช่ไม่ได้ไม่ต้องบอกว่าเป็นตำรวจ
แต่มีคนคนสูงอยู่คนบอกว่าผมสืบจังหวัดเขาพูดแค่นี้
อ่าแสดงแสดงบัตรแสดงเอกสาร ไม่ไม่ได้แต่บอกสืบจังหวัด
เพราะว่าสภาพที่ว่าเมากันมานะแบบสภาพเรารู้ว่าคนเมาเป็นไง
แล้วมันมีตำรวจคือเขาตบไอ้เด็กคนนั้น
มีตำรวจคนที่รู้จักเราเพราะว่าพี่เคยอยู่โรงพัก
เขาบอกพี่ไก่เดี๋ยวเอาลูกเอิร์ทมาก็เอาเอิร์ทไปหาแล้วกันนะ
เขาพูดอย่างนี้ตำรวจที่ว่ารู้จักอะ
อันนี้คือตำรวจสพพื้นที่ หรือตำรวจจังหวัด
นี่แหละสืบจังหวัดนี่แหละเขารู้จักกับเรา

คือจริงแล้วเป็นลูกตำรวจใช่ไหม

แต่ว่าคุณพ่อเสียตั้งแต่เขาเด็กใช่ไหมคะ
คือเพราะฉะนั้นก็จะรู้จักตำรวจอยู่บ้าง
ใช่รู้จักมาแต่ตำรวจชุดที่มีเรื่องกับเอิร์ท
ยังไม่รู้จักเราก็เราเห็นนะเขาบอกว่าเขาออกปฏิบัติหน้าที่
แต่ทำไมมีรถกระปุงกระป๋อนะตามกันมาเป็นแถวหมด
หมดแย่มมาขี่รถกระเป๋าไปอะ
กระเป๋าทำไมออกตัวนอกเครื่องแบบเมากันไปงั้น

วันนั้นธวัชช้างพูดว่าผมเนี่ยตามมาติดๆเห็นเออจี้
ทำไมถ้าเห็นอย่างนั้นคุณคิดว่าเขาจะไม่ยิงลูกฉันทิ้งเหรอ

ถ้าว่าตำรวจบอกเขาไปทั้งหมดเลยเนี่ยเขาบอกเขาเห็นหมดเลย
อืมตำรวจตอนที่มาหาคุณแม่ที่บ้านเนี่ย
ตอนนั้นคุณจักริตยังกลับมาไม่ถึงบ้านใช่ไหมคะ

ก็พักนึงก็บอกว่าพี่เอาลูกออกมาหรือบอกไม่มี

เขาจะขอเข้าไปบอกไม่มีหรอกถ้ามันมาเดี๋ยวเราจะพาไปมอบตัวเอง
เราพูดอย่างนี้ พยายามจะเข้าไปหรือเปล่าคะ

เราก็เลยถึงบอกว่านี่ตอนนี้ตำรวจคนนี้เขาคงคิดอะไรได้
เราไม่รู้นะเขาบอกว่าพี่ไก่เดี๋ยวเอาเอิร์ทไปนั่นนะ
ไปมอบตัวแล้วบอกได้ได้ว่างี้เดี๋ยวถ้ามันมาอ่า
เดี๋ยวจะพาไปเลยก็เลยเรียกผู้พัน

อันนี้ก็มาว่าแม่หนูโดนยิงต้อมก็เลยดูแผลมัน
คือตอนนั้นตำรวจไปแล้วถึงค่อยโทรตามหาผู้พันธุ์

ใช่เขาอยู่ก็ประมาณสักเกือบครึ่งโลอะ

ทีนี้พอมาเสร็จแล้วเนี่ยทางเอิร์ทก็ยังมาไม่ถึง
ใช่ค่ะใช่ก็คุย ก็คุยกันอยู่สักระยะหนึ่ง

มาบอกเราแล้วว่าเขาเป็นตำรวจชุดสืบจังหวัด

นะเหมือน ไม่น่าเป็นตำรวจน่ะที่ทำกับเราแบบนั้นน่ะ
แล้วคืนนั้นไปแจ้งความใช่ไหมคะตามข่าวคือไป
ไปแจ้งเลยไปแจ้งเลยไปแจ้งร้อยเวรก็มากับผู้พันนั่นแหละ
ก็มาแล้วตอนนี้ตำรวจชุดนี้ก็ไปที่บ้านอีก
ก็ไปบ้านกันอีกไปบ้านหนูอีกนะ
ตอนนี้ต่อมก็เลยบอกว่าผู้พันก็เลยบอกว่ามานี่เลยเนี่ย
หลานมาโรงพักแล้วจะวิสามันมาทำที่นี่เลย

คนมีผู้พันนี่แล้วก็นี่แล้วก็มีร้อยเวรอยู่คนเดียวในห้อง

คือเขาก็รู้ว่าครอบครัวผมแจ้งความอยู่

ไม่ใช่ตอนนั้นเขามาบอกแล้ว
บอกว่าเนี่ยเอิร์ทไปก่อเรื่องอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นสามท่านก็เลยไปโรงพัก

ตอนนั้นไปแล้วกลับไปแล้วนะก็กลับมาที่บ้านอีกรอบหนึ่ง
สวนกันใช่ไหม อ่า อ่าใช่สวนกัน

เล่าตรงนี้นิดนึงว่าตอนที่ชุดสืบกลับมาที่บ้านคุณแม่รอบที่สองเนี่ย

แล้วได้เข้าบ้านไหม
บัตรเขาได้เข้าบ้านป่ะ

ไม่ได้เข้าครับยืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็ยกมอเตอร์ไซค์ไป
ยืนอยู่หน้าบ้านมายกมอเตอร์ไซค์ไปเดี๋ยวกลับมา
คุณแม่จังหวะตอนที่อยู่ที่โรงพักเอาเล่าที่โรงพักก่อนยังไงบ้างคะ
แล้วเออมันก็บอกว่าแจ้งร้อยเวร

อะไรอย่างนี้เหมือนว่าเขาจะรู้กันแล้วแล้วว่าเกิดเหตุกับตำรวจเนี่ย
เราคิดเองนะความรู้สึกเราอะนี่ตำรวจนั้นก็มากลับมาที่โรงพักสามคน
คือคนยิงคนหนึ่งแล้วเป็นรู้สึกเป็นสารวัตรคนหนึ่งอืม
แล้วก็มีคนเราจำหน้าได้หมดแต่เราไม่รู้จักชื่อ แล้วนี่เขาก็บอกว่า
พี่ พี่ก็เมียตำรวจนี่ก็ลูกตำรวจพี่ให้ลูกพี่ยอมรับไปเถอะ
แล้วถามว่าลูกฉันถูกยิงยอมรับเรื่องอะไรคุณมายัดข้อหาให้ว่าให้รับไปเถอะ
รับแบบไหนอะตำรวจคนที่ยิงน่ะเป็นคนพูดเรียกเราออกมาคุยหน้าห้องร้อยเวรเลย
คุยอะ คุณคุณแม่จังหวะนะคะตอนที่คุณแม่ผู้พันแล้วก็คุณจักริดไปถึงที่โรงพักเนี่ย
คุณแม่คิดว่าตำรวจที่สพพื้นที่น่ะรู้เรื่องแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
คิดว่าคิดว่าอะไรทำให้คิดว่ารู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ
ก็แลดูเราแจ้งความเหมือนเขาไม่อย่างน้อยคุณคิดว่าความรู้สึกว่าคนโดนยิงมัน
ถ้าเป็นคุณคุณก็ต้องให้ไปโรงพยาบาลก่อนไปตรวจก่อน
นี่ไม่ได้เลยนั่งรอกันจนเที่ยงคืนก็แล้วจนตำรวจชุดชุดเนี้ยสามคน
เขาบอกว่าจบไหมคือผู้พันถามว่าถ้าคุณจบจบไหมผมก็จะจบ
เขาก็พูดว่าจบนี่ไอ้สารวัตรก็บอกไม่จบถึงที่สุด
เดี๋ยวเอามันไปตรวจเชี่ยไปตรวจขม่าวดินปืนเราก็ไป
ก็ไปจนตีสองได้ตรวจขม่าวดินปืนเสร็จ
มันก็บอกว่าอย่าให้ออกไปไหนมันก็มายืนกันอยู่นะ
หน้าห้องพิสูจน์หลักฐาน
บอกว่าเราก็กลัวลูกเราจะเป็นอะไรกลัวเขาจะอุ้มไป
เราบ้องตรงเรากลัว กลัวมากก็เลยบอกว่า ค่ะ
ไอ้ไอ้ตำรวจทีนี้บอกว่าเดี๋ยวเอามันไปตรวจสารเสพติดให้หมด อ่า

หนูก็ตรวจขม่าวดินปืนประมาณตีสองครึ่งอะ
หนูออกมาไม่มีตำรวจชุดนี้เลย
ให้มาไม่มีสักคนหนึ่งเลยที่โรงพัก

ตอนที่คุณแม่บอกว่าตอนที่ตอนที่คุณจักริตยังไม่กลับมาถึงบ้านนะ
หลังจากที่โดนยิงเนี่ยนะคะ ทีนี้บนรถตำรวจตอนที่มารอบแรกที่บ้านคุณแม่เนี่ย ค่ะ
มีคนชื่อเต้ยมาเต้ยก็คือรุ่นน้อง
ที่กระโดดลงใช่ไหมคะ ตอนที่แม่ไปโรงพักกันสามคนเจอเต้ยไหมคะ ค่ะ ไม่เจอค่ะตำรวจไม่ได้ไปโรงพักหนูยังงงว่าทำไมถึงไม่เอาเต้ยมาในเมื่อจับได้ไหมไม่มาแจ้งความที่โรงพักตำรวจเอาไปไว้กองไปไหน
ไม่รู้อะจนเช้าเมียเต้ยมาที่บ้าน บอกแม่พี่เต้ยไปไหนล่ะ
มาหาพี่เอิร์ทแล้วเมื่อคืนนี้ไปว่าจะไปเอาเงินมาให้เอิร์ทเรื่องค่าที่อะไรกันเราก็ไม่รู้

ตอนนี้มันก็ร้องไห้บอกว่าเนี่ยรู้ไหมเนี่ยมีเรื่องกับตำรวจนะ
ตำรวจเอิร์ทโดนยิงด้วยแล้วเต้ยก็ไม่น่าหายไปไหนไม่รู้เนี่ย
แล้วตำรวจเอาไปไว้ไหนไม่รู้ทั้งคืนเมียก็ไปดูที่โรงพักก็ไม่เจอ
เดี๋ยวก่อนจะบอกเดี๋ยวเราจะมาเล่ารายละเอียดนะคะ
ในจังหวะที่เกิดเหตุที่ที่สพที่ใช้คำว่าเกิดเหตุที่ส
เพราะว่ามันมีการพูดคุยกันอยู่หลายรอบเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เต้ยที่เราพูดถึงเนี่ยคือคนที่กระโดดลงจากรถตอนได้ยินเสียงปืนเนี่ยนะคะ
เป็นคนที่มากับตำรวจที่บ้านคุณแม่ตั้งแต่รอบแรก
ตอนที่จักริตยังกลับมาไม่ถึงบ้านใช่ใน
ในข้อมูลของที่ตำรวจแถลงเนี่ยคนละแบบเลยนะคะ
แล้วก็เต้ยเนี่ยคือคนสำคัญมากในข้อมูลฝั่งตำรวจ
ยอมรับสารภาพทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วมันก็โยงมาถึงคุณ
นี่คือข้อมูลทางฝั่งตำรวจนะสักครู่ค่ะ
ครับ วันเกิดเหตุ ผม พร้อม ตำรวจชุดจับกลุ่มได้รับคำสั่งจาก ผู้บังคับบัญชา
ให้ไปที่เกิดเหตุนะครับ
ขับรถ มอเตอร์ไซค์เนี่ย อ่า

ผมก็ขับมาผ่านหน้าบ้านที่เขาอยู่เนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ย ครับ เขาได้
กวักมือครับโดยใช้ปืนนะกวักเรียกผมแต่

ปรากฏว่านายเอิร์ทเนี่ยกับนายเต้ยเนี่ยได้ขับรถตามผมมา
แล้วในเอิร์ทเนี่ยใช้ปืนจี้มาที่หลังผมโดยขณะนั้นอะผม
พอรถมาจอนะผมหันหลังกลับไปเห็นเป็นอาวุธปืน เป็นลูกโม่ครับ
ที่จี้ต้นคอผมอยู่ แล้วผมก็ได้ เบรกแล้วรถล้ม
รถคันไหนล้มฮะอ่ารถคันที่ผมขับขับล้ม
ผมก็แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ได้ชักปืนยิงเข้าไปสองนัด

เจ้าที่ตำรวจชุดจับกลุ่มที่ตามมาเนี่ย

วิ่งแอบเข้าที่ป่าข้างทางครับ
ได้ในที่เกิดเหตุเดี๋ยวนั้นเลย
แล้วก็นำตัวนายทาดาหรือเต้ยเนี่ย
มา สอบ สอบสวน
มาบันทึกจับกลุ่มครับ

แล้วก็บันทึกคำรับสารภาพ
แล้วก็คลิปวีดีโอที่ในเต้ยรับสารภาพ

ว่านายเอิร์ทเนี่ย
ขณะที่รถผมขับผ่านหน้าบ้านเขาเนี่ย

แล้วในเอิร์ทเนี่ยได้ยิงปืนใส่ผมจำนวนหนึ่งนัดแล้วขับ

แล้วก็ใช้วุฒิปืนจี้มาข้างหลังผม

ตรงนี้ยืนยันว่ามีอาวุธปืนแน่นอนครับ

ก็คลิปออกมาแบบนี้เลยว่าจริงแล้ว
ชุดเขาต้องไปปฏิบัติการเพราะผู้บังคับบัญชาสั่ง

เกิดเหตุบ่อย เดี๋ยวค่อยไปพื้นที่นะ
คุณบอลอ่าคุณบอลจะบอกได้ตรงนั้นเป็น
แบบไหนนะคะมาที่คุณจักริดก่อนคุณจั
กริจตกลงคุณมีอาวุธปืนหรือเปล่า
ไม่มีครับ คนที่
ซ้อนท้ายคุณมีไหม คุณแน่ ไม่มีครับ
ใจเหรอคะ คุณมีอาวุธปืนอยู่ที่ แน่ใจครับ
บ้านไหม มีอาวุธปืนเป็น ไม่มี
ของตัวเองไหมเคยยิงปืนไหม
เคยยิงครับ อ่าแล้วไปเอาปืนมาจาก

ครับนานแล้ว อ่า เรามี ประวัติ
คดีเยอะไหมคะ ไม่มี
ที่เป็นคดีนะครับ เพราะผม อ่า
ก็ทำงานถ้ามีคดีเขาก็
ให้ผมออกเลย ตั้งแต่เกิด
เกิดมาเนี่ยเคยมีคดีอะไรต้อง

ขึ้นศาลมีแต่ไม่มีต้องขึ้นศาล

มันเยาวชน ที่ว่าเป็นนั่น

ข้อหาอะไรคะ ว่า ภาคผู้เยาว์อะไร

อ่าทีนี้ตอนนี้เรายี่สิบเจ็ดแล้วใช่ไหม
ยกฟ้อง อันนั้น ยกฟ้อง ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ดครับ แล้วยังไงนะคะ

กฤษพอสมควร แล้วก็มีประวัติเรื่องของการ

ขู่คนอื่นด้วยไหมมีไหม
เราไม่มีเราไม่มีไม่มีปืนใช่ไหม
ครับ ดิฉันหมายถึงที่อาจจะไม่ได้ถูก
กฎหมายด้วยนะอ่ามีไปหยิบยืม
มาหรือเคยมีเคยได้

ครอบครองไหม ไม่เคยครับ เคยไปถ่าย

จดหมายครับ แล้วไปถ่ายรูป
ครับ อ่าไม่ได้ไปซื้อนะ
ไม่ได้ไปซื้อ ไม่มีตังค์ซื้อครับ ไม่ ได้ไปดู คน

ตกลงจุดที่เกิดเหตุน่ะใกล้บ้านคุณแค่ไหน
ก็ประมาณโลกว่าครับเกือบ
จากหน้าบ้านผมไปตรงที่เขายิงผม
ที่ตำรวจบอกว่าคุณยิงไปแล้วก็เอาปืนจ่อเนี่ย ยังไงคะ
ไม่เป็นความจริงครับถ้าผมมีครับแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าใครครับ
ผมจะรอให้เขามายิงผมทำไมครับถ้าผมจ้อเขาอยู่ครับ
รถของคุณจักริดเนี่ยนะคะ โดนกระสุนทั้งสองนัดไหม
โดนครับแล้วรถเครื่องโดนยกหายไปยังไม่เจอเลยครับ

ตอนเช้าไปดูกับผู้พันก็ไม่เจอไงไปดูตอนเช้าก็ไม่
เมื่อสักครู่นี้ที่ที่คุณบัตรบอกไว้ใช่ไหมคะ

รอยลูกปืนที่รถผม คุณไม่ได้ถ่ายไว้เหรอ?
ไม่ทันได้ถ่ายครับเพราะไปแจ้ง ความที่โรงพักก่อนก็เขามายกไปอะ

เดี๋ยวนะคนที่ยกไปคือตำรวจพื้นที่หรือ
ตำรวจสืบจังหวัด คือชุดนั้นเลย ครับ

ไม่รู้ครับยังไม่รู้เลยครับรถอยู่ไหน

แล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้รถอยู่ไหนคะ
ก็ยังไม่รู้เนี่ยว่าอยู่โรงพักหรือเปล่า

ทำไมก็ถึงไม่ไปแจ้งร้อยเวรเลย
ทำไมถึงมาแจ้งเช้าอีกวันหนึ่ง
ถึงมาส่งทำไมต้องไปสอบ
ทีนี้คุณแม่ขอขอเสริมคุณแม่อย่างนี้

สรุปว่าคนที่ชื่อเต้ยเนี่ยก็รับสารภาพทุกสิ่งอย่าง

ในเอกสารที่ออกมาแถลงข่าวก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน

ก็วันที่เต้ยมาเขาบอกจะฟ้องศาลพรุ่งนี้
ผู้พันกับร้อยตำรวจเอกอิทธิพลเนี่ย
แม่เล่าไปเหตุการณ์ที่เขาพวงเต้ยมาที่บ้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ก็พูดให้ฟังว่าที่ว่าเตยอะ
คือผู้พันเขาไปถามเต้ยก็กำลังอยู่ในห้องขังอะ
เต้ยมึงถูกซ้อมป่ะเต้ยบอกผมถูกซ้อม

ผู้พันก็เข้าไปถามกับผู้กอง
แล้วตำรวจร้อยเวรก็ถามว่ามาทำไมมาทำอะไรอย่างนี้
แล้วผู้พันบอกผู้กองบอกผมเป็นตำรวจ
ผมอยากรู้สาเหตุอะไรอย่างนี้

ก็ไปถามกับคนประกันนายประกันว่า
เนี่ยลองไปดูซินายธาดานะโดนข้อหาเราตอนเรา

ถามว่านายธาดาเขาโดนข้อหาอะไรเนี่ยประกันได้ไหม
เขาเมียเขาไปร้องไห้ตอนเช้าไง

ก็ไปถามว่านายทาดาเนี่ยเขาโดนข้อหาอะไรประกันเท่าไหร่

นายประกันบอกโดนพยายามฆ่าเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ ค่ะ
เขาบอกประกันสามแสนแล้วบอกโอ้โหแล้วมีตังค์เท่าไหร่ล่ะพี่ไก่
คือเรารู้จักกัน รู้จักกันมานาน ค่ะค่ะ ค่ะ
บอกว่ามีหมื่นเดียวเนี่ยพี่ไก่ให้หมื่นก่อนได้ไหม
แล้วหาคนประกันสี่คนก็คือ มีแม่ในเต้ยให้บัตรประชาชน
สิบสามหลักมาก่อน แต่ตัวยังได้มาเซ็นแล้วก็มีเมียมันอะอะ
อ่า แล้วก็มีหนี้กับสมบัติ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวประมาณสัก สามโมง
มารับเต้ยสี่โมงเขาว่าอย่างนี้เราก็จังว่าไปรับหลาน
กลับมาเต้ยเขาบอกว่าประกันแล้ว
แล้วนายประกันบอกว่าเต้ยมันออกมาแล้วนะ
แล้วกลับไปอีกทีไม่มีไอ้เต้ยแล้วไปที่ศาลแล้วก็ไม่เจอไอ้เต้ย
ไม่เจอมาเลยตั้งแต่วันนั้นอะ จนถึงวันนี้นะ
ก็ไม่เจอเลยไง ครับ คุณติดต่อกันไม่ได้เหรอคะ
ติดต่อไม่ได้ไงแล้วก็ไปเพชรบุรีก็ไปกับลุงเนี่ยไป
แล้วเรื่องเต้ยเดินซ้อมมาจากไหนเอามาจากไหนคะ
ก็ทำโชว์ที่บ้านผมต่อหน้าแม่ผม
แล้วก็ผู้พันก็ถามมันมันก็บอกว่ามันโดนซ้อม
แล้วแม่เขาก็ยืนยันมามีที่เราเราอัดเสียงแม่เขานะ
บอกลูกฉันโดนซ้อมเลือดหูออก

โดนซ้อมนะบอกไปแล้วไงที่เห็นครั้งแรกเลย
ที่ว่า เอาเต้ยมาตบ
ไม่รู้เหมือนกันตำรวจทำอย่างนี้เพื่ออะไรผมเห็น
ไม่หมายถึงที่ที่ตบคือคุยอะไรกันอยู่

ไม่รู้ตำรวจเขาแบบเหมือนจะตบโชว์เรามั้งว่าต้องเอาลูกออกไหมนะ
คือต้องเอาไอเอิร์ธออกมานะไม่ได้จะวิสามัน

เดี๋ยวจนถึงจนถึงวันนี้ไม่เจอคนชื่อเต้ยแล้วติดต่อไม่ได้ด้วยเหรอ

แต่คิดว่าแม่เขารู้แม่เขาบอกว่า

ค่ะแม่เขาบอกว่าเต้ยโทรไปหาเขาเอาเอาเบอร์นายโทรนะ
บอกว่าเนี่ยถูกซ้อมเขาใส่ถุงดำแล้วก็ซ้อมมัน
แล้วเลือดออกในหูนะแม่มันพูด

คุณบอลที่คุณบอลมาเป็นในฐานะพยานเนี่ย
คือคุณบอลอยู่ตรงไหนของวินาทีที่เกิดเหตุการณ์คะ
อยู่ตรงข้างหน้าบ้านผมเลยครับผมกำลังจะเลี้ยวลง กลับบ้านนะครับ
คือคุณคุณขับรถมาหรือคุณขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ
ขับรถมาครับใช่ครับ
แล้วคือคุณบ้านอยู่แถวนั้น อ่า ใช่ครับ
อยู่แถวนั้นแล้วคือขับรถมาพอดีแล้วเห็นอะไรบ้างคะ
เห็นว่ามีรถมอไซคันหนึ่งเป็นรถบิ๊กไบท์ครับ
ขี่มาแล้วเกิดอาการสายแล้วก็ล้มเสียหลักล้มลงข้างทางครับ
แล้วมันเป็นจังหวะเดียวกันที่ว่ารถพี่เขาขี่มาเขาก็ต้องชะลอใช่ไหมครับ
เพื่อแล้วเขาก็ในความคิดผมอะเขา
ผมก็เข้าใจว่าเขาจะลงไปดูคนเจ็บ
แต่ก็ได้ยินเสียงปืนขึ้นสองนัด
จากนั้นพี่เขาก็บิดออกตัวไปเลยแล้วพี่คนหนึ่งก็โดดลงจากรถไปเลย
คุณบอล ตอนที่คุณบอลเห็นนะคุณบอลเห็นตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์สองคันนี้ขับตามกันมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วคันหน้าเกิดอาการสายครับแล้วก็ล้ม
ซึ่งคุณบอลห่างจากคันท้ายคือคันของคุณจักริดเยอะไหมคะ
รถผมเหรอครับ ไม่ใช่ครับผมขี่สวนกันนะครับ อ๋อเรา
สวนครับเพราะมันเป็นสองเลนสวนเราอยู่ฝั่งตรงข้ามใช่ครับ
ใช่ครับ คุณมาไม่เร็วเหรอถึงเห็นได้เหตุการณ์
ก็มันใกล้จะถึงบ้านบ้านผมแล้วแล้วผมกำลังจะจะเลี้ยวลงอยู่แล้ว
ก็ได้เห็นรถมอไซค์เสียหลักผมก็ได้ชะลอรถดู
ค่ะทีนี้คุณบอลตอนที่คุณได้ยินเสียงยิงสองนัดเนี่ย
ใช่ครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยแปลว่าคุณเห็นตั้งแต่แรกแล้ว

คุณเห็นก่อนที่รถบิ๊กไบท์คันหน้าจะล้มใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ก่อนที่รถบิ๊กไบท์คันหน้าจะล้มคุณได้ยินเสียงปืนไหมคะ
ไม่ครับ แน่ใจครับ แน่ใจ สำคัญมากนะ
คนแถวนั้นก็ได้ได้ยินหมดครับว่ามีเสียงเสียงปืนดังดังขึ้นแค่สองนัด
เดี๋ยวอ้าวตกลงตรงนั้นไม่ใช่ป่าเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ เป็นบ้านคนครับ เต็มหมดเลย
นี่นี่นี่สมมุตินี่ถนน ข้างหน้าก็ร้านค้า
นี่ โรงเรียนนี่บ้านคนหมดเลยค่ะ ก่อนเกิดเหตุกับร้านค้าอ้าว
ไม่มีป้าย แล้วที่บอกคนที่ชื่อเต้ยวิ่ง
ไม่วิ่งเข้าไปบ้านเพื่อนกันเนี่ยเป็นครู
ตรง ข้าม วิ่งเข้าไปในบ้านเขาอะ เป็นบ้าน หมดเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกำลังจะบอกว่าถ้าอย่างนี้ก็พยานก็เยอะกว่านี้สิคะ
ก็มีคนเขาบอกว่าเนี่ยเต้ยนะวิ่งเข้าไปหลบในบ้าน

แล้วมันเดินออกมาบอกกับตำรวจชุดนี้ว่า
คุณพี่คนที่ล้มเนี่ยยิง
ตำรวจก็รวบไปเลยแล้วหาว่าจับในเต้ยได้มันไม่รู้ความซื่อของมัน
มันก็คิดว่าเป็นตำรวจที่ว่าเขาแจ้งว่าเกิดเหตุอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวคือที่ฉันจะบอกว่าคือสรุปว่าตรงนั้นไม่ได้เปลี่ยว

แล้วก็ ถ้าสมมุติอย่างนี้คือแปลว่าพยานแวดล้อมมีมากกว่านี้เยอะเลยนะคะ

แล้วคุณเห็นตั้งแต่จังหวะตอนที่คุณเต้ยกระโดดลงรถแล้วก็วิ่งเข้าไป
ใช่ครับแล้วผมก็เลี้ยวลงกลับเข้าบ้านเลย
แต่ใจตอนนั้นคิดกะจะไปช่วยด้วย
ตอนที่คุณเห็นรถบิ๊กไบท์คันหน้าสายมันสายแบบไหนคะ
สายแบบ คือไฟหน้ามันซ่องมาคือเห็นรู้รู้เลยครับว่ารถมันสาย
เพราะว่าอาการมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะ ไปไปไปมามาอย่างนี้ ครับ

ช่วงเสี้ยววิวินาทีเลยครับ

แล้วรถรถคันของคุณจักริดเนี่ยพอคือคือคุณมองคุณก็คิดว่ารถจักริดจะไปชะลอเพื่อหยุดดูใช่ไหมคะ
ใช่ครับในใจคิดนะครับในความคิดของผมเองครับอย่างนั้นครับ
แล้วก็เห็นจนที่เขาบิดหนีเหมือนกัน

ตอนที่จังหวะคุณจักริดบิดหนีเนี่ยตอนนั้นคุณเลี้ยวเข้าแถวบ้านคุณยังคะ
ก็ผมก็เลี้ยวลงไปเลยครับบิดเป็นกันครับบิดเลี้ยวลงไปเลย

เรียนถามนิดนึง แถวนั้นเนี่ยคือณตอนที่เกิดเหตุประมาณสามทุ่มกว่าใช่ไหม

คนยังอยู่ข้างนอกยังเห็นยังมีอีกหลายคนไหมคะ

ใช่ช่วงนั้นเขาน่าจะอยู่ข้างในบ้านกันกันหมดแล้ว
คือณตอนนั้นนะเหตุการณ์ตรงนั้นมันไม่มีรถส่วนมาเลยมีแค่ผมสามคันแค่นั้น
มีรถบิ๊กไบท์ที่ล้มรถพี่เอิร์ทแล้วก็รถผมแค่นั้นครับ
คุณผู้ชมคะขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้ากลับมาจะจะพยายามต่อสายตำรวจให้ได้นะคะสักครู่ค่ะ
อันนี้อันนี้คือฟิล์มที่คุณจักริดไปตรวจใช่ไหมคะแล้วในนี้บอกอะไรบ้าง

อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวฉันดูแทน เศษที่ว่านี่คือเศษ

ผ้าครับ อ่าทีนี้ รถถูกยกไปยังหาไม่เจอคุณไม่ได้ถ่ายรูปแล้วเก็บหลักฐานไว้
ใช่ไหมคะวันนั้นที่ไปตรวจตรวจหมดสารเสพติดแอลกอฮอล์ตรวจหมดใช่ไหมคะ
แล้วที่ตัวคุณมีไหม ก็ยังไม่รู้เนี่ยเพราะว่าตรวจตั้งแต่วันนั้นเลยอะ
ไม่ได้ขอผลเข้ามาเหรอคะ ก็เขาบอกว่ายังไม่ออกอะไร
เราก็ยังไม่รู้เลยว่าผลเป็นยังไงเราก็ยังไม่รู้
คือเหมือนตำรวจแบบไม่ได้บอกอะไรเราเลยชัดเจนเลยเลย
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรวจขม่าวดินปืนพบหรือไม่พบ
ขอย้อนกลับไปอีกทีนะคุณบอลแถวนั้นคือถ้าถ้าตามถ้าตามที่ที่เราฟังสัมภาษณ์ตำรวจด้วยนะคะ

มีครับเส้นนั้นอะเส้นนั้นไม่ใช่เฉพาะตรงนั้นนะเส้นนั้นอะไม่มี
วิ่งราวจี้ทรัพย์ป้นทรัพย์ยกเขา

ครับ ฮะ ไม่มีแน่ที่บ้านไม่มีแถวบ้านไม่มี
ได้เคยไปถามคนที่อยู่ในแถวนั้นไหมคะ?
ว่าบ้านไหนมีกล้องบ้างไหมหรือมีใคร
ออกมาทันเห็นหรือมีใครได้ยินอะไรบ้างไหมคะ
ยินเสียงปืนนะได้ยินแน่แต่เขาบอกไม่ได้ได้เห็น

ค่ะ ขณะคนอยู่ในงานศพยังได้ยินเลยสองนัด
งานศพห่างจากจุดเกิดเหตุเยอะไหมคะ
คือก็
บ้านงานศพอยู่หลังโรงเรียนนะครับ

ทีนี้หลังจากนี้เนี่ยพอมาร้องส่วนกลางเสร็จแล้วเอายังไงต่อ

หรือจากที่พาลงพื้นที่ช่วงเย็นที่ผ่านมา
ตำรวจเขาก็ดูแล้วเขาก็มีหลักฐานพอสมควรนะ

ก็คิดว่าเราก็ตั้งทนายขึ้นมา
ก็คือต้องให้ลุงเขาช่วยแบบเรื่องทนายเนี่ย
ต้องให้ทนายช่วยเพราะว่าเราก็ถือว่าลูกเราบอกไม่มีปืนไม่ผิด
เป็นคนโดนยิงแต่ต้องมาเจอข้อหานัก
อย่างนี้มันก็ไม่ให้ความยุติธรรมกับเราเลย
ทางสพพื้นที่ที่เราไปแจ้งความไว้มีบอกความคืบหน้าไหมคะ
ว่าต้องเข้าไปสอบปากคำอะไรอีกเก็บหลักฐานอะไรหรือว่ายังไงบ้าง

ไม่บอกไม่อะไรเลยร้อยเวรไม่เคยคุยไม่อะไรกับเราเลย

ตอนนี้ถ้าจะจะพูดได้ก็คือผลตรวจคุณโดยเฉพาะขม่าวดินปืนที่ตัวคุณ
ว่าคุณได้ยิงปืนจริงหรือเปล่า
กับตัวคุณเต้ยที่กระโดดรถแล้วก็ที่แม่เล่าว่าเขาถูกซ้อม

เพราะว่าหลังเกิดเหตุวันที่สิบห้าตอนเช้าผู้พันก็ไปดูรถเลย

แล้วถามโรงพักเขาก็ไม่ยังไม่เอามาจนเกิดเหตุไปวัน

จริงเป็นไปอยู่ในของชุดสืบจังหวัดหรือเปล่าคะ

คุณจักริตไม่ไม่รู้จักตำรวจคนนี้

ไม่เคยเจอกันตามที่เที่ยวในตัวเมืองใด

แล้วแบบอาจจะจำหน้ากันไม่ได้

ถึงต้องมีเรื่องต้องใช้อะไรขนาดนี้ครับ

รถเคยมีปาดกันหันมา
เต็มที่ของผมก็แค่ขับรถเสียงดังแค่นั้นแหละครับ อ่า
เขาชอบขี่วิบากมันชอบขี่รถเสียงดังวิบาก

เอาอย่างนี้นะคะคือระหว่างรายการเนี่ย
เราได้ฟังเสียงของตำรวจนะคะ
แล้วก็เราฟังเนี่ยก็คือก็ห้าสิบห้าสิบทั้งสองฝั่งแหละ

แต่ว่าสิ่งที่จะออกมาจากตำรวจน่าจะสำคัญมากนะคะ
ว่า ตำรวจมีหลักฐานมัดแน่นแค่ไหนในการกล่าวหา
แล้วก็ทั้งนี้อาจจะต้องหาหลักฐานมากกว่านี้

ถ้ามีคืบหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกนะคะ

แล้วก็ที่สำคัญอยากจะฟังทางฝั่งตำรวจด้วยนะคะ